ต่อเนื่องกันเลยของกินของดีเนี่ยนะครับ
บอกเลยว่าต้องกินเดี๋ยวใครจะลดความอ้วนยั้งไว้ก่อน
กินก่อนแล้วรถทีหลังเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สุราธานี
ร้านนี้เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังถ้าคุณผู้ชมไปยังสุราชแล้วไม่ได้ไปร้านนี้
เฮ้ยไปไม่ถึงนะบอกให้
ปีหน้าค่อยลด ร้านอะไรคะ?
กินก่อนแล้วลดที่หลังอย่างที่ผมบอกครับร้านคาเฟ่ริมน้ำตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใครมาที่นี่นะครับที่สุราชแล้วมาเที่ยวแถวเขื่อนแม่น้ำตาปี
เคยไปกันเปล่า ยังไม่เคยไปเลย เป็นยังไงคะ?
แม่น้ำตาปีเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยงามมากลองไปเที่ยวดูแล้วคุณจะติดใจ
วกกลับมาที่ร้านนี้ร้านนี้เนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงสูตรเด็ดสูตรโบราณ
อร่อยน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมเผ็ดแซ่บเปรี้ยวถึงใจ

ขอชื่อเมนูอีกทีได้ไหมคะ แล้วอะ
พอแล้ว ชื่อเมนูเขาซะที่ไหนเล่าแต่หมายถึงว่าเป็นเมนูต้มยำ
เป็นเมนูแซ่บของเขา ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับ
อยากได้เส้นอะไรเลือกกันไปเลยแล้วเวลาเขาใส่ชามมานะ
มันใหญ่มากมาแบบจุจุใหญ่จัมโบ้แบบนี้
ผมชอบนะไอ้ที่เป็นแบบแห้งเนี่ย
ใช่ แล้วคุณก็จะได้น้ำซุปมาด้วยเพื่อจะตักลงไปสักนิดหน่อย
สูตรของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นนะ
มีกุ้งแห้ง หมูแดง เป็นกุ้งตัวเล็ก เป็นวัตถุดิบ
หลักเฉพาะของทางจังหวัดเขา

ก็คือคุณวารีพัฒนานนท์เจ้าของร้านเขาบอกว่า
สูตรเนี่ยนะเฮ้ยแกโชคดีมาก
ก็ได้มาจากคนนี้เลย เจ๊กเสีย

เจ๊กเสียพูดไปอาจจะไม่รู้จัก
แต่ถ้าเป็นคนเพชรชบุรีเขาจะรู้จักกันดี
คือเจ๊กเสียเคยพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวในแม่น้ำเพชรบุรี

แล้วคุณพี่วารีก็ไปได้สูตรมา
พอได้มาป๊าบนะครับ

ให้รสชาติมันเข้มข้น
ให้มันโดนจิตโดนใจชาวใต้
คนสุราธานีด้วยการ
ทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเขาหอมกลมครับ

จากก๋วยเตี๋ยวแล้วทางร้านยังมีอีกหลายอย่าง

ลองไปทานกันดูเพราะว่าเครื่องดื่ม

หวานอย่างขนมปังปิ้งสังขยา ขนมปังนมเนยโอ้ย มีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ไปอิ่มอร่อยกันได้ที่ร้านคาเฟ่ริมน้ำตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
หรือถ้าไปไม่ถูกทำไงครับ โทรไปที่ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับขึ้นให้แล้วครับ ศูนย์ เก้า บอกมาเลย
และอีกหนึ่งหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด รีบโทรไปนะครับโทรไปตอนนี้คุณจะได้ สิทธิ์ในการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายอะไรอะ อะไร
เตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยว โทรไปตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องสิบนาที
จะไปก็โทรไปถามทางเขาได้ยังไม่ต้องโทรตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ไปตอนนี้ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
เขาขายยาวขายตลอดหลากหลายเมนูนะคะลองไปกันดูได้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขามีของดีของเด็ดเยอะแยะมากมาย